แต่มันก็ไม่เรื่องไม่ได้หยุดไง
มันก็ยังเป็นอย่างนี้เรื่อยเรื่อย

เพราะไม่งั้นเนี่ยปัญหามันตามมาถึงแม่เขา

แต่เขาบอกถ้าไม่ทำแบบนี้ มันไม่จบ
อืม อืมคืออันนี้เจ็บอะแต่มันแต่มันจบ
อาจจะถึงลูกถึงครอบครัว ใช่ แล้วตอนนี้คือสถานภาพคือแยกกันอยู่เลย

คุยกับคุณติ๊กถามว่าคุณติ๊กผมถามหน่อยเถอะ

คุณบอกคุณอยากแก้เคล็ดใช่ไหม อืม อ่า

บอกผมก็ถามว่าจริงๆมันเป็นอย่างนั้นเหรอ บอกไม่ค่ะ หย่าเพราะว่าตอนนั้นมีปัญหากัน แต่ที่ที่ออกมาพูดว่าหย่าแก้เคล็ดเนี่ยมันคือเป็นแบบ เออมันเป็นเรื่อง ก็คือหย่า เออ
ที่แบบ ก็อาจจะต้องสร้างในมุมมองของครอบครัวที่คนจะมองเข้าไปเรื่องของ สร้างความเชื่อมั่นให้กลับมาคบกันหรือว่าอาจจะ อะไรก็แล้วแต่อะไร
แต่ก็คือเอาง่ายว่าหย่าตั้งแต่มกราแล้วถูกต้องไหม ใช่ใช่
ก็คุณติ๊กแกก็ยอมรับในหลายเรื่อง เรื่องทองล่ะที่เขาบอกว่าทองสรุปแล้ว
เหลือเฉพาะของคุณมอสปฏิพาณที่คุณมอสซื้อไปให้ คือในมุมของทางคุณหนุ่มแกก็บอกว่าทองเนี่ยมันไม่เหลือแล้ว
นะฮะ คุณติ๊กบอกว่าขายไปไม่กี่บาท เออแล้วก็มีเก็บไว้ แต่คุณติ๊กบอกเขาเก็บไว้ ขายไปสามบาท
แล้วคุณรู้นี่ ก็ฉันดู ฉันดูไม่อัน นี้คือพี่มอส ทำ เห็นมีข่าวว่าทอง ทองของน้องวิจิได้คืนแล้วนี่พี่หนุ่ม ไม่ คือ อันเนี้ยอันเนี้ยคืออันที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยคือเป็นที่คุณมอสเนี่ย ทำให้ พี่มอสปฏิภาณทำให้
ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยทางคุณติ๊กเนี่ยแกก็ น่าจะมีปัญหาจำเป็นที่ต้องใช้เงินแกก็จะเอาทองไปขายก็นั่งมอเตอร์ไซค์ของพี่คนหนึ่งชื่อปรีชาไป อ่า
ปรากฏพี่ปีชาเนี่ยเขาไปเห็นเนี่ยไอ้ล็อกเก็ตอันเนี้ยที่มอสให้มาเนี่ยแต่เขาไม่รู้ว่ามอสให้นะแล้วเขาบอกมันน่ารักดีพี่
อ๋อโอเค เขาได้กลับมาแต่ ผมก็ถามผมก็ถามคุณหนุ่มว่าหนุ่มถามจริงว่าหนุ่มรู้มาก่อนไหมว่าเออทางเขาได้มีการเอาทองไปขาย
เนี่ยเขาบอกอย่างนี้พี่ผมต้องบอกอย่างนี้ว่าจริงแล้วเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นตัวผมเองเนี่ยได้มีโอกาสคุยกับทางติ๊กนะว่า ติ๊กเองเนี่ย ไหนบอกสิว่ามีเจ้าหนี้เนี่ยเหลืออีกกี่คน
แล้วก็เงินต้องใช้หนี้อีกเท่าไหร่ ที่เขาก็บอกมา อ่าฮะ
หนุ่มก็บอกว่าแต่ตรงนี้พี่บอกตรงนะว่า
พี่เองไม่สามารถที่จะซัพพอร์ตให้ได้แล้ว
เพราะว่าพี่ก็ต้องเก็บตังค์ไว้ให้ลูก

เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่อนุญาตให้ติ๊กเนี่ย

สามบาท เขาขายไปสามบาทแล้วอีก

คือมุมหนึ่งเนี่ยทางคุณสอนรามแกบอกมาแบบนี้
อีกมุมหนึ่งคือติ๊กก็บอกมาแบบนี้
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ต้องชั่งใจเอาเองว่า
ตรงไหนที่มันคือจุดที่คุณฟังแล้วมันน่าเชื่อถือกว่ากัน

เพราะเป็น เรื่องของเขาสองคน อ่า ฮะ อืม
นี่คือที่มาที่ไปอีกส่วนหนึ่งซึ่งมันไม่ได้อยู่ในรายการวันนี้หรอก

แต่วันนี้ก็คือตรงนี้ก็คือจะบอกให้ฟังว่าเออผมได้ยินมาแบบนี้
แล้วเขาบอกว่าตลอดระยะเวลาสอนรามเขาบอกให้เงินใช้อยู่แล้วเดือนละแสน
คือมันก็คงอาจจะเป็นค่าใช้จ่าย

ก็คือเป็นค่าใช้จ่ายต่างนะที่ทางคุณติ๊กอาจจะต้องไปใช้นู่นเนี่ย
แต่รู้แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นอย่างวันนี้

สมมุติผมกับคุณเนี่ยเป็นผัวเมียกันถูกไหมวันดีคืนดีคุณบอกคุณจะขายหน้ากากอนามัย
คุณมดดำเขาต้องการจะซื้อเพื่อไปขายต่อเขาก็โอนเงินให้คุณเนี่ยเก้าแสนบาท อ่าโอเค
แสนบาทเสร็จปุ๊บอยู่ดีคุณมดดำไม่ได้หน้ากากอนามัยจากคุณ
ผมเป็นผัวคุณนี่ ผมก็ข่าวมันเกิดไงผมก็ต้องอะ จัดการให้ ก็ต้อง
บาท คำถามถามว่าแล้วไอ้เก้าแสนนั้นที่อยู่กับมึงไปไหน เพื่อจบ
แสนนี้ที่อยู่กับคุณเนี่ยไปไหนนี่ คือประเด็นแต่คุณ ติ๊กก็บอก โอ้แสดงว่ามีมีปัญหาเรื่องเงินมาตั้งนาน แล้ว
ว่าไอ้เงินเก้าแสนเนี่ย มันอยู่ที่โบรกเกอร์ของคนที่เขาสั่งไปต่างประเทศ ไปไหน
เขาโอนเงินไปทางนู้นแล้วทางนู้นไม่ยอมคืนเข้ามา ก็เลยไม่รู้ทำยังไง อืม
ผมก็ถามว่าแล้วทำไมคุณถึงไม่แจ้งความ ไม่แจ้งความโบรกเกอร์ล่ะ
เขาก็เธอก็พยายามจะตอบนะแต่อันนี้ผมบอกผมยอมรับเลยผม
ไม่เชื่อ ฟังแล้วไม่ใช่ไม่เชื่อไม่เข้าใจ งง
ก็คือคุณติ๊กอาจจะจะโยนไปที่โบรกเกอร์ที่ที่ที่สั่งซื้อแล้วเงินอยู่ที่เขาไปแล้วอ่า
แต่ของยังไม่ยอมเข้าเข้ามาไงก็โบ้ยไปทางนู้น
ใช่ก็คือจะหยุดคือเราไม่รู้ว่าอาจจะเป็นข้อเท็จจริงก็ได้นะ
อันนี้เราไม่รู้ไงคือเขาอยู่กันสองคนเราไม่รู้
แต่สิ่งที่เธอตอบมาแบบนี้มันอาจจะเป็นอย่างที่เธอพูดก็ได้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าเกิดตั้งข้อสังเกตว่าอ้าวแล้วทำไม
แจ้งความ ถูกป่ะถูกไอ้ประเด็นตรงนี้มันไม่มีไงอืมอ่า
มีแต่คนติดใจวันนี้ที่นั่งดูในโซเชียลนะคะคน

ใช่ก็อันนี้ก็พูดคนละมุมกันอีก

คนละมุมกันอีกก็คือคุณสอนรามก็บอกว่า

พอตอนหลังไปเห็นกล้องถึงได้รู้ว่าเป็นติ๊ก

พอหลังจากนั้นก็เลยยุติในการ
ดำเนินการทางกฎหมายทั้งหมด

เพราะตอนนั้นเนี่ยสอนรามอะเหมือนแบบ
ต้องดูแลตัวเองในการแบบทานยา
แล้วก็อาจจะแบบเบลอแล้วจำไม่ได้

คุณโอ่งเนี่ยซึ่งเหมือนกับเป็นคนของคุณสอนรามเนี่ย

ก็อย่างที่บอกว่าสุดท้ายเนี่ยเรื่องเราทั้งหมด

จับใจความได้ทั้งหมดในการสัมภาษณ์

ตังค์ตลอดใช่ไหมมดอย่างงี้ ก็ผู้ช่วยฉันหมด
เนื้อหมดตัวไม่มีเงินกินอะ พี่รุธนี่ไง คุณรุธนี่ไง สิ้น ผู้ช่วย คุณรุธ

ที แล้วรู้สึกว่าเป็นหนี้ที่เราไม่ได้ก่อ ด้วย อืมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณหนุ่มแกก็บอกมานะว่าคือแกเนี่ยไม่ได้ว่า

คือว่าอย่างที่บอกไงว่าเขาต้องแบบต้องเลือกอะแล้วก็ต้องแลก อย่างที่เขาบอก
ออกมาเปิดเผยหรือว่าคุยกับสื่ออีกไหมคะ คืออันนี้ตอบไม่ได้เลย
อันนี้อันนี้อยู่ที่ตัวเขาเองคือคือผมเองอะถามว่าจะบอก
ผมก็ไม่เคยชวนเขานะผมก็ไม่เคยถามเฮ้ยหนุ่มมาออกรายการพี่ไหม
ผมไม่เคยถามนะ เพราะผมรู้สึกว่าเออแบบ ไม่อยากไม่อยากไปถาม อืม
เรื่องพวกเนี้ยว่าเออ ยิ่งสนิทกันก็ไม่รู้จะถามอะไรเนาะ
จริงจริงอืมเขาบอกว่าอย่างที่บอกว่าติ๊กมายอมรับการรายการคุณเลยว่าเป็น
หนี้จริงไปยืมเงินคนรู้จักมาสองแสนแล้วไอ้สองแสนเนี่ยคนก็เลย
ไม่เกี่ยวกับไอ้ที่แมสหน้ากากเก้าแสนนะ ไม่เกี่ยวกับไอ้เงิน เอ ที เอ็ม ห้า อ่า
แสนนะเขาบอกว่าไอ้ที่มันจุดแตกหักจริงเนี่ยถ้าสมมุติสรุปหลัก
ใหญ่ใจความจริงก็คือสองแสนบาทแล้วก็โดนทวงถามมาตลอด
แล้วก็ยังจะขู่ว่าถ้าสมมุติไม่จ่ายสองแสนเนี่ยจะไปบอกนักข่าว
อืมนะฮะทำให้ตัวเองเนี่ยต้องไปแอบกดเงินของสอนรามตอนนั้น
เพื่ออะไรเขาบอกว่าไอ้จุดเริ่มต้นของการเล่นของเขาอะ ครับ
เพราะต้องการหาเงินมาใช้หนี้
แต่กลับยิ่งเป็นหนี้สุดท้ายเรื่องมันแดง
จนคุณสอนรามเนี่ย ไม่ไหว
อย่างที่คุณหนุ่มเล่าเมื่อกี้โดยสรุปโดยรวมคุณสอนรามไม่ไหว

เรื่องมีหนี้สินหนูไม่เคยโกหก
พี่หนุ่มรู้ว่าเป็นหนี้แล้วก็พี่หนุ่มก็ใช้ให้หนูทุกครั้ง
แสดงว่าทุกครั้งที่มีคนมาตามทวงหนี้
สอนรามก็จะใช้หนี้ให้ทุกครั้ง นะฮะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าความรู้สึกของพี่เขาเนี่ยน่าจะพัง
ตอนที่ล่าสุดเรื่องเงินมัดจำเล่นคอนเสิร์ต
ที่คุณหนุ่มสอนรามเอาเอาคลิปมาเปิดถูก ต้องไหม เอาคลิปออก ใช่ ใช่
ก็คือห้าหมื่นบาท ห้าหมื่นห้า โอนมาแล้ว อ่าฮะ
บางคนก็บอกว่าบางทีเนี่ยคุณหนุ่มสอนรามเล่นคอนเสิร์ตเสร็จ
เขาเอาเงินให้เมียหมดเลยด้วยซ้ำไปนะเพื่อไปใช้หนี้ใช้สิน

ถูกเขาก็บอกว่าคุณสอนรามเนี่ยครั้งหนึ่งก็เคยหน้าแตกอะ

ที่แบบว่าตอนนั้นสอนรามก็เออไปไปเอาเงินออก
ไปแจ้งความว่าเงินหายไปห้าแสนถูกต้องไหมล่ะมันก็เหมือนกับ
ถ้าสมมุติเราทำงั้นคือหน้าแตกเหมือนกันถูกต้องไหม

เพราะว่ามันก็ต้องฟังทั้งสองมุมด้วย
เราจะไปฟันทงเลยว่ามันเป็นอย่างที่คุณสอนรามพูดทั้งหมด

ก็ไม่ได้เชื่อติ๊กทั้งหมดแกก็ต้องฟังสอนรามด้วย
เอาง่ายแต่วันนี้ถ้าสมมุติเราสรุปจริงเขาบอกว่าติ๊กเนี่ย

อ้าวทำไมชีวิตดีอยู่แล้วอะ
มีครอบครัวที่น่ารักมีลูกตัวน้อยเนี่ย
ทำไมอยู่ดีไปตัดสินใจเล่นการพนันออนไลน์

ไอ้การที่เขาไปเล่นการพนันออนไลน์

คือต้องการหาเงินใช้หนี้สองแสน
ซึ่งคุณหนุ่มสอนรามก็ไม่ได้ให้เงินมาใช้
คือนางคงจะใช้เยอะแล้วถูกต้องไหมล่ะ

พี่หนุ่มเขาไม่ให้ใช้ไม่ให้เงินสองแสนนี้ไปใช้หนี้
ตัวเองก็ไม่รู้จะหาทางออกยังไง
ก็เลยตัดสินใจไปเสี่ยงเล่นการพนันออนไลน์

คราวนี้ ก็เลย

ยิ่งถล่ำลึกเลยถอยหลังลงคลอง

สุดท้ายคือคุณติ๊กตอนนี้เป็นหนี้อยู่เท่าไหร่คะ?
ยังเหลืออยู่ เขาบอกว่าสี่แสนกว่า สี่แสนกว่าบาท

ซึ่ง ใช่คือคือแต่วันนี้ผมเชื่อว่านางเองเนี่ยก็อาจจะแบบ
สติยังไม่ ยังไม่ไม่สมประกอบสติสตังค์มันไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัว สมประกอบยัง
เพราะว่าเท่าที่รู้มาคือนางก็ไม่ได้นอนมาหลายคืน
ก็เครียดเนอะคือสรุปตอนนี้คือยังเหลือสี่แสน

แต่นางก็บอกว่าตอนนี้นางเหลือหนี้สินสี่แสนบาทนะ

หนูอะนางก็บอกว่านางอยากได้ที่นาสิบสี่ไร่คืน
ที่ไหนก็ไม่รู้ เอาแล้วที่ดินเกี่ยวอะไรอีกคะ?
ก็นางเอาที่ดินไปจำนองไว้ก่อนหน้านั้น
หนูอยากได้ที่ดินสิบสี่ไร่คืน

เนี่ยถ้าติ๊กกลับตัวแล้วจะมีโอกาสไปเลี้ยงลูกในอนาคต
คุณติ๊กบอกว่าเมื่อไหร่ถึงหนูจะได้เจอลูก

แสดงว่าเขาก็ไม่ได้เจอหน้าลูกเขาเลยในระยะหนึ่งแล้ว

ผมก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายนะเพราะว่าตัวแม่ก็คงจะรักลูกอยู่แล้วแหละ ถูกไหมฮะก็ คงอยากจะเจอลูกแต่ในมุมกับกันในมุมของพ่อเนี่ยก็มองว่าเฮ้ยตอนนี้ปัญหามันเกิดอยู่ แล้วมันมีเรื่อง อะถูกครับอือฮึ
ของเจ้าหนี้แล้วเป็นหนี้นอกระบบ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าเราก็ได้ยินข่าวกันบ่อย
ถูกไหมว่าโอ้มันแดงมันตีมันแบบอะไรอย่างเงี้ย คือเพราะฉะนั้นเนี่ยคือในมุมของลูกเองศรรามก็รู้สึกว่าเขาไม่ปลอดภัย แม่เขาก็รู้สึกว่า ก็น่า นี่นอกระบบน่ากลัวมาก น่ากลัวบางทีส่งคนมา
แสดงว่านางไปกู้หนี้นอกระบบนั่นแหละเขาถึงมาทวงถึงบ้านทุกวันทุกวัน
ทุกวัน แล้วคือคือมันน่าจะเป็นดอกกันแหละ ผมมองนะ อ่าฮะ ถูกต้อง
ว่าอย่างนั้น นะฮะแล้วถ้าพี่หนุ่มกัดฟันสี่แสนแล้วกลับมา
หนุ่มไหนล่ะ เออพอหนุ่มพี่หนุ่มปุ๊บหันมามองนะ พี่พี่หนุ่มสอนรามดิ
พี่หนุ่ม กัดฟันอีกสี่แสนแล้ว แล้ว สอนรามเครียดไหมเธอ คงเครียด
ว่านางคงทำใจมาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะเนอะ ใช่ คือเจอเรื่องแบบนี้คงนานแล้ว
คงทำใจมาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะจริงจริงเพราะว่านางหลังหลังอะ
แปลกอยู่อย่างเมื่อก่อน ไอ้ข้อแปลกคือรู้ป่ะ เมื่อก่อนไอ้พี่หนุ่มมันจะเล่น
ละครทีมันอ่านบทแล้วอ่านบทอีกถูกต้องไหมล่ะจะรับเรื่องทุกวันนี้นาง
รับหมดเลยนะแสดงว่าเนี่ยปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ต้นปี
แล้วจริงตั้งแต่ก่อนจดใบทะเบียนหย่าอีกถูกต้องไหมล่ะ
เพราะว่าเขาอยากเก็บเงินให้ลูกไงที่ว่ารับงานทุกอย่างตอนนี้
หลังที่แบบว่านางรับงานรับละครทุกเรื่องเมื่อก่อนเขาเป็นคนรับงานยากพี่หนุ่ม
เขาก็เลือกเฟ้นต์อะเอาบทที่อยากเล่นจริงอะ แล้วก็บอกว่าทำงานกับสอนรามได้ง่ายขึ้นด้วยกัน